เป็นการประท้วงของความไม่พอใจในการตัดสิน
พิพากษาตัดสินของการประหารชีวิตนักท่องเที่ยว
ประธานตัดสินคำพิพากษานี้นะคะกับการ

ใช่คดีเกาะเต่านะคะ ผู้ต้องหาชาวพม่า
สอง คนนะคะ ถูกต้อง ซึ่งตอนนี้ทางปอทกำลังรวบรวมข้อมูล
ที่จะรบดำเนินคดีตามกฎหมายกันอยู่นะคะ
เมื่อวานเว็บไซต์ตำรวจเนี่ยโอ้โหเปิดไม่ได้เลย
ป่วนกัน หลายเว็บเลย หลายเว็บเลยนะฮะ
แล้วก็บอกว่าถูกแฮ็กเท็จแล้วก็ถูกแฮ็ก
โดยเขามีชื่อกลุ่มนะครับ ใช่ค่ะ
จากกรณีที่เว็บไซต์หน่วยงานในความรับผิดชอบ
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะถูกกลุ่มแฮกเกอร์โจมตี
ไม่สามารถใช้การได้เมื่อวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมา
พลตำรวจเอกเดชนรงสุธิชาญบัญชา

ก็กล่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของกลุ่มแฮคเกอร์สัญชาติพม่าค่ะ
แล้วก็อ้างวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความปั่นป่วนวุ่นวาย
ให้กับหน่วยงานในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อที่จะคัดค้านกรณีคำพิพากษาประหารชีวิตของสองผู้ต้องหาชาวพม่า
ในคดีฆาตกรรมนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่เกาะเต่านะคะ
พลตำรวจเอกเดชนรงค์กล่าวอีกนะคะบอกว่าขณะนี้
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้ตำรวจปราบราม
การกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท.
และสำนักงานเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือสทศ.
เป็นตัวแทนของหน่วยงานตำรวจที่ถูกโจมตีเว็บไซต์ แจ้งดำเนิน
แจ้งความดำเนินคดีเอาผิดกับกลุ่มแฮคเกอร์ดังกล่าว
ในความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
แล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
คาดว่าจะสามารถแจ้งความได้ภายในสัปดาห์นี้ค่ะ
เว็บไซต์รายชื่อของหน่วยงานตำรวจที่ถูกโจมตีนะคะ มีดังนี้ค่ะ ครับ
คือเว็บไซต์ของสำนักงานเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือสทศ.
เว็บไซต์กองทะเบียนประวัติอาทยากร
กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตร
กองบัญชาการตำรวจนครบาลและกองบังคับการตำรวจน้ำนะคะ
ซึ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็สามารถกู้คืนระบบกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วด้วยค่ะ